ดูเรื่องของการบุกจับนะฮะซึ่งเป็นเจ้าหนี้นะฮะ
กู้นอกระบบตำรวจก็ไปจับกลุ่มได้นะครับ
ไปพบโพยรายชื่อของลูกค้าจำนวนมากและเขาเก็บดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบทีเดียวนะครับ
ทหารพร้อมด้วยตำรวจภูทรเมืองอ่างทองร่วมกันตรวจค้นรถยนต์
เชฟโรเล็ตสีบรอนเงินครับทะเบียนกไก่ลลิงสี่เก้าศูนย์แปดพิสุนุโลก
ที่บริเวณสาราที่พักอาศัยของหน้าโรงเรียนวัดท้องคุ้งถนนสายอ่างทองป่าโมกครับ
หลังจากมีการร้องเรียนเรื่องของที่ประชาชนบอกว่า
มีการไปปล่อยเงินกู้ให้ประชาชนในพื้นที่เก็บดอกเบี้ยโหดร้อยละยี่สิบต่อเดือน
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มีการวางแผนไปจับกลุ่มตัว
พบนายพิชิตโพทองอายุสามสิบหกปีแล้วก็นายนเรนสมพงศ์อายุสามสิบสองปี
แบงค์ร้อยสี่ใบอยู่ในมือของผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
สมุดบัญชีรายชื่อลูกค้าหนึ่งเล่มมีเงินหมุนเวียนหลักแสนบาท
แล้วก็นามบัตรเสนอให้กู้ยืมเงิน
เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยก็สารภาพว่าขี่รถจักรยานยนต์ในพื้นที่ปฐุมนี่แหละ
แล้วเคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดมาสักสี่ห้าปีก่อน
พอออกมาปุ๊บก็มาทำอาชีพเป็นคนปล่อยเงินกู้สักประมาณหนึ่งเดือน
เริ่มจากการปล่อยในพื้นที่ของปฐุมธานีก่อน
แล้วก็ขยายพื้นที่ไปยังพระนครศรีอายุทยาไปยังอ่างทองคือพื้นที่ใกล้เคียง
เก็บดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบแล้วบอกว่าเขาได้ทำคนเดียวนะฮะ
ส่วนนายนเรนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแต่ว่าจ้างให้ขับรถให้เท่านั้น
สุดท้ายก็นำตัวเข้าไปสอบสวนขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ